การที่คุณแม่บอกว่าลูกทั้งสองคนไม่ใช่ลูกแท้
เพื่อเป็นการให้เด็กตัดใจจากเรา

ผมหนีอย่างเดียวครับ ไปกราบเท้าแม่ครับ
บอกว่าผมไม่ไปได้ไหมครับ
ผมจะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุดในยามที่ผมโตมาครับ

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

แผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังอยู่หน้าจอชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

โมงตรงหลังเคารพทงชาติ
พบกับเราทั้งสองคนและเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตได้ในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังคงเป็นเรื่องราวความน่ารัก
ของเด็กนะครับที่เขามีความกระตันอยู่และมีหัวใจนักสู้
ดวงใจเขาจะเล็กนิดเดียวเพราะเขาคือนักสู้

ล้านบาท

ครอบครัวลูกผสมค่ะ ทั้ง

แต่ด้วยหัวใจด้วยความรัก
ที่เขารักกันมากทำให้เขา
ฝ่าฟันและต่อสู้กับอุปสรรคที่เยอะเหลือเกิน
อยากให้คุณผู้ชมไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิสา นามสกุลลีรัตนโชติอายุ สิบเอ็ด ปี
ผมอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนอนุบาลเชียงของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
ที่บ้านผมอยู่กันทั้งหมดสามคน
มีผมมีน้องสาวชีต้าอายุเก้าปีครับ
แล้วก็แม่แก้วอายุหกสิบห้าปีครับ
แม่ทำงานเป็นแม่บ้านห้องกักด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนครับ
กวาดตึกเช็ดตึกทำความสะอาด
แม่ก็เหนื่อยครับต้องไปช่วยห้องครัวด้วยครับ
ทำเช้าถึงเย็นเลยครับ

ตอนนั้นแม่ปั่นไปแม่ก็เหนื่อย
ดีที่ลงแล้วผมไปจับกระยานไม่ทัน

ผมก็เลยเข็นจักรยานให้แม่แล้วน้องก็ประคองแม่ครับ
จริงผมก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่แก้วครับ
แม่ที่แท้จริงของผมเป็นคนเนปาลครับ
เขาเข้ามาประเทศไทยมาเรียนแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พ่อของผมก็มาแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พอเขาสองคนมาเจอกันที่ประเทศไทย
เขาก็ตั้งท้องผมขึ้นมา
แม่ของผมก็ไม่อยากจะเอาไว้ครับ

แต่ว่าแม่แก้วรู้ข่าวว่าเขาจะทำแท้ง
ก็เลยมารับผมเป็นลูกครับ
ผมกินนมแม่ได้สิบสองวัน
เขาก็ทิ้งผมไว้ให้แม่แก้ว
ส่วนแม่ที่แท้จริงของผมก็กลับเนปาลไปแล้วครับ

แล้วก็ได้มาเป็นลูกแม่แก้วก็ดีใจที่สุดแล้วครับ
น้องชีต้าก็ไม่ใช่ลูกจริงๆของแม่แก้วครับ
ตอนนั้นแม่แก้วเปิดร้านอาหารอยู่ครับ

หอบน้องชีต้าตอนอายุสี่เดือนกับสิบสี่วันมาครับ
แม่น้องชิต้าก็บอกว่าฝากไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
เขาบอกว่าจะกลับไปอุดรครับ

เขาก็กลับหายหนีไปเลย

จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยครับ
น้องบูเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาด
เป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่ร้องไห้เลยตอนเด็กว่างนอนสอนง่าย

ดีใจที่ได้เด็กสองคนนี้มาเลี้ยง
เพราะว่ามันทำให้เราไม่เหงา
อีกอย่างหนึ่งก็เราได้ช่วยชีวิตเขาไว้

ค่ะ

เป็นชาวต่างชาติค่ะเป็นชาวออสเตรเลีย

เงินทองก็ไม่เดือดร้อนไม่อดไม่อยากค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น
เขาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลื่นหกล้ม

พ่อทั้งสามคนแม่ลูกเขย่า

เขาก็เสียชีวิตในห้องน้ำค่ะ
ชีวิตหลังจากที่ไม่มีพ่อลุ้ยก็อับจนครับ

เพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะส่งเสียครับ

มูลนิธิก็มารับผมกับน้องสาวไป
ไว้ที่สถานที่สงเคราะห์เด็กครับ
เพราะว่าเห็นแม่แก้วแก่แล้วครับ

วินาทีที่น้องบูกราบเท้าเนี่ย

ค่ะ แม่จะทำงานเหนื่อยขนาดไหนแม่ก็ทน
เพื่อเลี้ยงเขาให้โตให้มีอนาคตให้เรียนจบสูงค่ะ
พอสามีตายคิดกับน้องบูว่าเราเลี้ยงไก่
ปลูกต้นไม้ปลูกมะนาวปลูกส้มโอปลูกมะม่วง

ปีนี้ก็ยังขายได้อยู่ค่ะขายได้ตลอด
เมื่อสองเดือนที่แล้วนะตอนนั้นแม่เองก็ทำงานอยู่ที่ตมอยู่
แล้วก็มีคนโทรไปบอกว่าไฟไหม้สวน
แม่ก็ ตกใจไฟไหม้สวนเขาบอกจะไหม้ถึงบ้านแล้ว
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว

น ชีวิต
แย่มากค่ะตอนนี้
ที่ผมอยากมารายการร้องได้ให้ล้านวันนี้
ผมอยากจะนำเงินมาลงทุนซื้อพันธุ์ผักกับผลไม้
และมาซื้อพันไก่อีกครั้งครับ
จะเอามาทำมาหากินเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงครอบครัวครับ

มันคือสัญลักษณ์ของความรักระหว่างเรากับพ่อ

ถามชีต้าก่อนว่ารักบูไหม?

รักมากเหมือนกับเพื่อนที่
เกิดมาเป็นพี่น้อง
ไม่แท้จริง มาพบกับน้องบูนะครับ
แม้ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้เป็นใครแต่ก็ดีใจที่ได้เกิดมาขอ
ทดแทนคุณมารดาแม้ท่านไม่ใช่แม่ที่แท้จริงเชิญครับน้องบู
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สำหรับน้องบูนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ครั้งที่แล้วได้มาเปิดตัวแล้วก็ร้องเพลงกับน้องสาวโชว์ไป
วันนี้ล่ะวันนี้ได้แข่งแล้วนะครับน้องบู
เหมือนเดิมไหมครับวันนี้มากับใครครับบูครับ

ต้อนรับทั้งสองท่านด้วยนะคะ สวัสดี นะคะครับสวัสดีครับ

เราลืมตามาแล้วก็มีคุณแม่แก้ว กับคุณพ่อ

พ่อหลุยนะแต่ท่านเสียแล้ว
คือเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเราไม่ใช่ลูกคุณแม่

เราก็ปกติเหมือนเด็กทั่วไปที่อยู่กับพ่อกับแม่

ก็ ร้องไห้เสียใจครับเสร็จแล้วแม่ก็มาบอกว่า
โบแม่มีอะไรจะพูดแล้วแม่ก็บอกว่า
ผมกับน้องไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่กับพ่อรวยครับ

ก็ตกใจครับตอนนั้นผมก็อึ้งน้ำตาไหลผมก็บอก
โม้หรือเปล่าไม่ใช่หรอกมั้งอะไรประมาณนี้ครับ

คือคุณแม่ค่ะเรื่องราวเป็นยังไงนะคุณแม่
ก็คือว่าพ่อเสียแล้ว
อย่างนี้แม่ก็คิดว่าเลี้ยงไม่ได้แล้ว

ที่อยู่กันมาก็พ่อก็จะให้เงินตลอดไง
คิดว่าเลี้ยงไม่ได้ก็เลยบอกว่าเออ
ให้มูลนิธิเอาไปไปช่วยให้เขาไปได้มีการศึกษาที่ดีอะไรอย่างนี้
คุณแม่มันยากไหมซึ่งเราปกปิดเด็กมาตลอดเลย
เด็กไม่รู้เลยว่าเขาไม่ใช่ลูก
แล้ววันหนึ่งคุณแม่จะต้องพูดว่าเขาไม่ใช่ลูก

ก็จริงก็ยากที่จะพูดอะ
แต่ไม่อยากจะพูดไม่อยากให้เขาได้ยินก็

เขามีสองมูลนิธิสามมูลนิธิมาก็ยังไม่ให้ไป
มูลที่สุดท้ายก็เลยบอกเอาไป

บอกว่าถ้าอยู่กับเราตอนนั้นไม่มีงานทำนะ
การที่คุณแม่บอกว่าลูกทั้งสองคนไม่ใช่ลูกแท้

บอกแล้วเห็นเขาร้องไห้ไหมคุณแม่
เขาร้องไห้เขาบอกว่าแม่อย่าพูดอีกได้ไหม
อย่าพูดให้ผมได้ยินได้ไหมผมไม่อยากจะฟัง
เขาก็จะเดินหนีก็ไปแอบร้องไห้
บอกอยู่กับแม่หนูจะอดนะ
เขาบอกผมยอมอดแม่กินอะไรผมก็จะกินอันนั้นน่ะ

ตอนนั้นไม่มีงานทำไม่มีเงินค่าขนมบางวันก็ไม่ได้ไปเลย
ก็สงสารเขาไงก็เลยว่าเออตัดสินใจให้เขาไปอย่างนี้
เขาไม่ไปเขาไม่ไปก็ไม่รู้จะทำยังไง
จริงแล้วแม่ก็อยากให้ลูกอยู่ด้วยนั่นแหละ
อยากให้ ลูกอยู่นั่น นะไม่อยากให้ไปแต่กลัวลูกอด
รักรักมากคือว่าไม่มีใครไง
ลูกเราโตมาก็ไปแล้วเราก็อยู่คนเดียวมาตลอดไง
แม่คะแล้วสุดท้ายอะไรทำให้แม่เปลี่ยนใจว่าเอาละเป็นไงเป็นกัน
ก็คิดว่าลูกสองคนแรกเราเลี้ยงได้ทำไมสองคนนี้เราเลี้ยงไม่ได้ไง
ถ้าลูกรักแม่แม่ก็รักลูกก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
กินอะไรหนูต้องสู้นะก็บอกสู้
บางครั้งไม่มีเงินไปโรงเรียนเขาก็ไม่ว่าอะไรไม่เอา
งั้นพี่เป๊กถามน้องบูหน่อยว่าสุดท้ายสามมูลนิธิด้วยกันที่มารับบูกับชิต้าไปอะ
แล้วบูกับชีต้าถึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกแท้แล้วแต่ก็ไม่ไปเพราะว่าอะไรครับ
ตัดไม่ลงครับอยู่มานานขนาดนั้นจะตัดได้ไงครับรักแม่มากครับ
วันที่รถมารับ เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้เป๊กฟังหน่อย

หนีแล้วก็ไปเห็นแม่ก็ แม่ก็นั่งอยู่ผมก็ ไปกราบเท้าแม่ครับ บอกว่าผมไม่ไปได้ไหมครับ

แล้วคุยกันยังไงสุดท้ายเราถึงยังได้อยู่กับแม่อยู่
บอกว่า แม่ผมขอไม่ไปผมจะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุดในยามที่ผมโตมาครับ
ชีต้าล่ะ เหตุการณ์วันนั้นเป็นไงมั่งลูกสำหรับจิตใจของชีต้า

รู้สึกเสียใจที่พ่อจากไปโดยไม่มีวันล่ำลา
มันเศร้าที่พ่อจากไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลากันเลย
แล้วมันก็เศร้าอีกไหมลูกที่แม่อยู่ดีแม่ก็บอกว่าเราไม่ใช่ลูกเขา

แล้วมันก็เศร้าอีกไหมคะที่อยู่ดีเราจะต้องไปอยู่กับมูลนิธิที่เราไม่เคยอยู่มาก่อน
วันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างสำหรับชีต้า
หนูก็ร้องไห้ค่ะไม่อยากไปค่ะ
บูเขาหนีเลยแล้วเราหนีด้วยไหมหนีไป

หนูไม่อยากไปอยากอยู่กับแม่ต่อ
เรามาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้นะ
แล้วบูก็บอกว่าขออยู่กับแม่ได้ไหม

บอกว่าถ้าผมโตมาจะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุด
แม่

คำถามสองคำตอบจากชีต้าแล้วก็บูมันทำให้เราได้จุดประกายไหมคะวันนั้น

เป็นความกล้าที่จะจับมือกันสามคนและก้าวไปด้วยกัน

เอาละก็คุยกันได้สักพักหนึ่งแล้วได้รู้เรื่องราวบ้างแล้ว
แต่ว่ามีอีกเยอะค่ะที่ครอบครัวนี้จะถ่ายทอดให้เราได้รู้กันแต่ว่าตอนนี้เราแข่งขันกันสักนิดนึงคุณป่า
เอาละครับวันนี้จะเป็นวันที่บูจะต้องแข่งขันทำหน้าที่นะสมัครมาแล้วได้รับเลือกมาเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วมีคนแบบบูเนี่ยอีกเยอะเลยทั่วประเทศเขาสมัครกันเข้ามารอกันเข้ามาเนี่ยเราน่ะโชคดีได้คัดเลือกเข้ามาในวันนี้เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับ
แต่ก่อนที่จะแข่งขันกันนะครับ เป็นธรรมเนียมของเราต้องถามกันก่อนเลยนะครับว่ามารายการของเราแล้วน้องบูต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

แปดหมื่นเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ซื้อพันธุ์ผลไม้แล้วก็พันธุ์ไปปลูกพันธุ์ไก่ต่อครับ

คือแต่ก่อนเรามีเรามีไก่อยู่แล้วไก่มันหายไปไหน

สุนัขใคร สุนัขไม่รู้ครับ

ว่ามากัดจริงไม่ใช่ไม่ใช่มาขโมยไป
ก็เราก็จะซื้อเอามาเลี้ยงใหม่

ทีนี้เราก็ต้องทำกงทำอะไรให้แข็งแรง
ไม่ให้สุนัขเข้ามาได้นะครับ
น้องบูต้องร้องเพลงให้ถูกต้องหมดห้าเพลง
ถึงจะได้แปดหมื่นมีตัวช่วยให้สามตัวช่วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันที่เพลงแรกก่อนเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
หรือหรือยังไง เป็นไงรู้จักไหมเพลงนี้ รู้ รู้จักครับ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

นะครับเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ค่ะ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ของหักสองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอายสิรับเอา อายบ่สมน้องก็คือว่า
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงดังก็นักใจนางไว้บ่ได้
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ

งสักก็บ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
เป็นจังใดน้อความฮัก
ปานคือกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ โอ้ย
องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต